แต่ความคืบหน้าคดีการฆาตกรรมสองสามีภรรยาชาวไทยที่เกิดขึ้นที่ไต้หวัน
ก่อนหน้านี้เรารายงานไปว่าจับกลุ่มตัวนายสันติได้
นายสันติทีแรกอ้างว่า ทั้งคู่เนี่ยสองสามีภรรยาไปยุ่งเกี่ยวกับ อืม
แก๊งที่เป็นมาเฟียที่ไต้หวัน
แล้วก็โดนแก๊งมาเฟยนี่แหละทำร้าย

ใส่ในรถแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้
ปรากฏว่าเขายอมรับแล้วนะคุณผู้ชม
เขายอมรับแล้วว่าเขานั่นแหละก่อเหตุเอง
แล้วเขาว่าจ้างลูกน้องอีกสองคน

ไปคุมตัวในสันติสุภอภิรดีไพรินอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าสามีภรรยาคนไทย
พร้อมกับลูกในท้องผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ไต้หวัน
ตอนสอบสวนตอนแรกเนี่ยนายสันติก็ให้การปฏิเสธครับบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
เป็นฝีมือกลุ่มมาเฟียที่ไต้หวันเนี่ยแต่สุดท้ายพอโดนเค้นเข้าไปโดนเค้นเข้าไป
ก็เปิดปากสารภาพว่าจริงเขาทำเองทำเป็นขบวนการ
วางแผนมาก่อนล่วงหน้าด้วยแล้วก็บอกด้วยนะว่ามีใครมาร่วมขบวนการกับเขาบ้างครับ
ทำให้ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนแล้ว
คนหนึ่งชื่อว่านายสามารถแซ่หลีครับอีกคนชื่อว่านายธนวัฒน์พุ่มเข็มทอง
โดยชุดฮานุมานกองปราบเนี่ยไปจับกลุ่มตัวนายธนวัฒน์ได้ที่บ้านเลยครับ
ที่จังหวัดกาลสินคนนี้ฮะ ธนวัฒน์เนี่ยรับสารภาพว่าเขาถูกว่าจ้างจากนายสันติ
ได้เงินมาห้าแสนเป็นค่าจ้างครับ ให้ไปทำการทำร้ายร่างกายนางสาวล่ามี่แล้วก็สามี ฮะ
โดยคนที่เป็นคนล่อลวงคู่สามีภรรยาก็คือนายสันตินี่แหละก็ล่อลวงทั้งสองคนออกมา
ส่วนนายธนวัฒน์ก็คือเขาและนายสามารถอีกคนหนึ่งเอาท่อนเหล็กครับ
รุมตีทั้งสองคนจนเสียชีวิต จากนั้นนายสันติขับรถขนศพของทั้งคู่ไปจอดทิ้ง
แล้วทุกคนก็ตีตั๋วกลับมาประเทศไทยในเวลาไล่เลี่ยกันครับ
ปมเหตุเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับมาเฟียอะไรหรอก เป็นความขัดแย้งระหว่างนายสันติ
กับสองสามีภรรยาล้วนเลยครับ
ทำธุรกิจ ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งทางทางทีมงานตำรวจก็รับฟังนะครับแต่ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ แต่แต่ที่เราจากการพิสูจน์ทราบต่างๆเราเชื่อว่าเขาเป็นคู่ขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ ตั้งใจ ล่อมาเพื่อกระทำการฆาตกรรม
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีสามคนไทยนะครับที่ก่อเหตุครับร่วมกันฆ่าคู่สามีภรรยา
แล้วพอลงมือเสร็จเนี่ยก็ตีตั๋วบินกลับมาไทยเลยโดยที่ไม่มีใครรู้เลยครับ
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดสื่อไต้หวันไม่เล่นข่าวนี้นะ
ในไทยนี่ก็เงียบเลยนะเราก็คงจะไม่ได้รู้ถึงข่าวนี้เลยครับ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจอย่างที่บอกไปคือจับคนร้ายได้แล้วสองคน
ยังเหลืออีกหนึ่งคนคือนายสามารถแซ่หลีครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวอยู่นะฮะ
โหดเยี่ยมมากเลยนะคะนี่ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะแบบ